สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์มหามงคลนะคะ

เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
รวมทั้งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ

ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ
ซึ่งพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เป็นประธานนะคะในพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระ
โดยมีท่านผู้หญิงจรุงจิตธีคระรองราชเลขานุการ
พระองค์สมเด็จพระบรมราชินินาศและรองประธานมูลนิธิ
พร้อมด้วยคณะกรรมการของมูลนิธิเข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์
และถวายพัฒนาหารเพลพระสงฆ์จำนวนสิบรูป
ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีเลยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะในงานจะมีสีสันพันไม้เทิดไทยบรมราชินีนาถ
ยังได้จัดจำลองการเข้าค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เยาวชนได้เรียนรู้แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปใช้ในชุมชนอีกด้วยนะคะ
เปิดให้ผู้ที่สนใจร่วมงานได้ตั้งแต่วันที่ แปด ก็คือเมื่อวานนี้
ไปจนถึง สิบสอง สิงหาคมนี้ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ห้า วันเต็มนะคะ
สำหรับวันที่ สิบสอง สิงหาคมก็คือวันศุกร์นี้
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อยากจะขอเชิญชวนค่ะร่วมงานและจุดเทียน
ถวายพระพรชัยมงคลอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ